คุณผู้ชมค่ะมาดูนะคะหนุ่มหล่อกันบ้างดีกว่า
เต๋าเศรษฐพงศ์ยังจำกันได้หรือเปล่า
อดีตนักล่าฝันของเราคุณผู้ชมค่ะ

ยังอยู่ในวงการบันเทิงคุณผู้ชม
สุดเนี่ยปล่อยซิงเกิลใหม่แล้วแฟนเดียวกัน
อ้าวงงคนละแฟนหรือแฟนเดียวกัน
มีทั้งสองคนคนมาสองคนเลยเหรอ?
เออนะคะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าแฟนเดียวกันมันคืออะไรนะคุณผู้ชมค่ะ
ออกซิงเกิลใหม่มาเนี่ยเพื่อขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่สนับสนุนมาโดยตลอดจ้า
เป็นนักร้องยุคแรกเลยนะคะที่มีแฟนคลับตามไปถือป้ายไฟในทุกที่

สำหรับเต๋าเศรษฐพงศ์ค่ะขาวออล่ามากความสามารถโดนใจขนาดนี้
พักหลังมานี้เล่นซีรีส์เยอะมากเลย
จึงทำให้หายจากการทำเพลงไปพักใหญ่นะคะ
แต่ล่าสุดค่ะมีซิงเกิ้ลใหม่ที่มีชื่อว่าแฟนเดียวกัน
เป็นการทำงานภายใต้สังกัดของตัวเองนั่นแหละค่ะ

ตอนนี้ก็มีศิลปินคนแรกและคนเดียว

ฝากแฟนติดตามกันทุกช่องทางเลยนะคะ

ถึงไม่หวือหวาแต่ก็ไม่เคยหายไปไหนนะคะ

แต่ของแบบนี้มันต้องมีที่พึ่งทางใจ
มูเตลูไปไหว้มาที่ไหนบ้าง

คนนี้เขาออนทัวร์มูเตลูเนี่ยเออ
ทั่วระดับประเทศเลยข้ามประเทศเลย
อันนี้แฟนเขานะคะคบมาหลายปีแล้ว

ไปหาเจ้าแม่หมาโจ้มา
ผมไปตั้งแต่ ไทเป ไทจง ไทหนาน
มันจะมีโชคลาภเรื่องการเดินทาง การค้าขาย
อันนี้คือผมขอมาหมดแล้ว เออ

ในประเทศมันอาจจะแบบว่าไม่ค่อยแบบว่าเออน้อยไป

ขอไปโกอินเตอร์ขอให้มันทั่วเลยนะฮะ